ตรงนี้นะคะที่เพชรบูรณหล่มศักดิ์ก็มีเหตุรถพุ่งเข้าชนอีกเหมือนกัน
เสียหายไปห้าร้านด้วยกันนะคะร้านที่เขาตั้งขายของอยู่ตรงถนนคนเดิน
ที่อำเภอหล่มศักดิ์คือเขาเปิดเป็นถนนคนเดินก็ขายของซื้อของกันเพลินอยู่
รถกระบะมาจากไหนไม่รู้ค่ะพุ่งเข้ามาแล้วก็ชนดะเลยค่ะ
เพ่นสิคะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเจอลูกหลงได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าดูแบบขับมาไม่สนใจเลยค่ะว่ามันมีร้านมีคนอยู่บนถนนที่เขากำลังขับอยู่
เนี่ยค่ะ ฝ่าเข้าไปในตลาดนัดอะตลาดนัดถนนคนเดินอะนะคะตรงนั้นร้านค้าก็ได้รับความเสียหาย ฝ่ามาแบบนี้เลยนะ
เพราะเส้นนี้คือเทศบาลเขาปิดเอาไว้เดิน
ปิดไม่ให้เดินรถทุกวันเสาร์ให้พ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้ามาวางขายกันนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจก็ต้องไปค่ะ
แล้วพอไปตรวจสอบเป็นไงรู้ไหมคะผู้ชายคนขับรถคันนี้เนี่ยมาคนเดียว
อาการก็เดินไม่ค่อยตรงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ
แล้วบอกตำรวจบอกรู้จักผู้ว่านะ บอกตำรวจบอกรู้จักผู้ว่า ครับ
แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะก็บอกว่าเล่าให้ฟังอย่างนี้
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ตำรวจได้รับแจ้งบอกมีรถขับฝ่าไปในตลาดนัดถนนคนเดิน
ก็เลยไป คุยไปคุยมารู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอมรเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสี่สิบแปดปีเขาบอกว่าเขาป่วยแล้วก็กินยาเข้าไป
มันก็เลยมีอาการง่วงก็จะขับรถไปหาญาติที่อยู่ในซอยนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นขับไปเนี่ยเกิดอาการเบลอพอรู้สึกตัวก็จอดรถ
จังหวะเดียวกันกับตอนจอดรถเนี่ยตำรวจไปถึงพอดี
ก็เลยถูกคุมตัวมาที่สพลมศักดิ์นะคะ
แต่ตอนที่ตำรวจคือลักษณะอาจจะเดินเซเดินอะไร
ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่คือตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรวจแล้วไม่เจอนะคะ
แต่ที่แน่ที่เห็นก็คือว่าเข้าไปในถนนที่เขาปิดถนน
แล้วก็ค้าขายกันอยู่ก็เกิดความเสียหายกับร้านค้าห้าร้านด้วยกันนะคะ
ค่าความเสียหาย สองหมื่น บาท ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็จ่ายให้กับผู้เสียหายแล้วค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะ
ปรับไปสี่ร้อยแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
มันก็มีอีกประเด็นนึงที่รู้จักผู้ว่าก็ไม่รู้จะพูดทำไม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามท่านผู้ว่าถึงเรื่องนี้
ผู้ว่าบอกไม่รู้จักค่ะผู้ชายคนนี้
เราต้องปิดข่าวให้จบทุกประเด็นนะคะทีมข่าวของเราค่ะ

ก็รู้จักผู้ว่าแหละนะเพราะอาจจะเคยเห็นตามป้ายตามอะไรแต่ว่า